ของคุณเป็นรถจักรยานของดิฉันเป็นจักรยานยนต์

ผู้หญิงคนนึงนะคะเขาทำงานมาทั้งชีวิตเนาะ
น้ำพักน้ำแรงที่หามาเธอก็ไปซื้อดาวน์รถ
ก็ยังต้องผ่อนอยู่นะมอเตอร์ไซค์เอาไว้ขี่ไปทำงาน
ก็ไปจอดที่กลางห้างดังที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เช้าวันเสาร์จอดไว้เธอก็เข้าไปทำงานนี่เธอขี่มาแล้วเห็นไหม
เธอก็จอดตามที่จอดในลานของห้างเป็นห้างใหญ่นะคุณ
ก็จอดกลางลานนี่แหละแล้วก็เข้าไปทำงาน
จนกระทั่งหนึ่งทุ่มเลิกงานก็ออกมา

เอ้า รถหาย หายไปไหนอะ
พอไปขอดูกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละค่ะ
นี่ คนร้ายเอาไปแล้ว
ทำทีเป็นมาเดินด่อมมองว่าเออรถใครนะ

แล้วก็ทำตัวเนียนลากลากถู
เอารถเนี่ย เข็นหลบไปประมาณบริเวณหลังป่าละม้อค่ะ
หลบไปเลยแล้วก็ถอดทะเบียนโยนทิ้งด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถในห้างบนถนนเทวาพิบาล

ผู้เสียหายก็คือนางสาวปานิตาบุภาอายุยี่สิบสามปีค่ะ
พอเธอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ก็ขอภาพจากห้างมา
แล้วก็เอาไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจตามจับตัวคนร้าย

เตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปเป็นฮอนด้าเวฟสีดำนะคะ
ทะเบียนสองกไก่ครคังเจ็ดหกห้าหกจังหวัดนครราชศรีมา
เธอบอกว่านี่ยังผ่อนไม่หมดเลยค่ะ
ต้องทำงานเพื่อผ่อนชำระงวดคือทำงานผ่อนกุญแจรถนะคะ
บอกว่าเจ็บใจมากเสียใจมากทำใจไม่ได้เลย
เพราะว่านี่คือน้ำพักน้ำแรงที่หามา
กว่าจะดาวน์มาได้กว่าจะขี่มาทำงานได้
แล้วก็มาถูกขโมยไปดื้อแบบนี้ค่ะ